ติดตามข่าวนี้กันหน่อยฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังแล้วนะครับ
เพราะว่าตัวสามีฝังศพของภรรยาหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิต
อยู่ในสวนยางพาราข้างบ้านฝังด้วยตัวเองเลย
แล้วก็ไม่บอกไม่กล่าวพระไม่บอกไม่กล่าวเจ้าหน้าที่
ไม่บอกไม่กล่าวผู้นำชุมชนรวมถึงญาติของผู้ตายด้วยนะครับ
โดยอ้างว่าภรรยาป่วยแล้วก็เสียชีวิตก็เลยจัดการฝังเองซะเลยนะครับ
แต่ทีนี้เห็นบอกว่าเจอวิญญาณหลอกหลอนนะ
มีแสงสีเขียวพุ่งขึ้นมาจากหลุมศพที่เขาฝัง
เขาก็เลยไปหาพระบอกพระท่านให้ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
พระท่านก็เลยบอกเอ้าโยมโยมไปแจ้งผู้นำชุมชนป่ะ
ไปแจ้งตำรวจทำให้ถูกต้องนะฮะ
นี่แหละครับเป็นหลุมศพของนางถนอมพักดีอายุประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ปีนะครับ
ผู้เป็นสามีก็คือนายมิตรสุขเลื้องอายุห้าสิบหกปี
ฝังร่างของภรรยาที่เสียชีวิตไว้ตรงจุดนี้แหละครับ
จุดนี้นะฮะในพื้นที่บ้านคลองลำชะที่หมู่หกตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็เดินทางมาที่หลุมศพของนางถนอมตรงนี้
เพื่ออะไรครับต้องขุดนะคุณนะ
คือทางญาติของผู้เสียชีวิตญาติของนางถนอมโดยเฉพาะพี่ชายเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันน่าสงสัย
อยู่ตัวสามีของน้องสาวเนี่ย
ทำไมถึงฝังศพน้องสาวเอาไว้ตรงนี้ด้วยตัวเองเลย
ขนาดญาติยังไม่ยอมบอกเลย
และทีนี้ชาวบ้านเขาก็อยากให้ขุดศพนี้ไปชนะสูตรนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีเงื่อนงำการตายก็ได้
จะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าหรือเป็นเหตุอะไรที่มันน่าสงสัย
กว่าการที่ตายแบบธรรมชาติหรือว่าตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการขุดศพขึ้นมานะครับ
พอขุดขึ้นมานะคุณก็เจอผ้าห่อเลยฮะ
เพราะว่า ตัวของสามีผู้ตายเขาใช้ทั้งผ้าห่มห่อ
แล้วก็ใช้ถุงบรรจุอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ต้องขุดหลุมตรงนี้ไปเกือบหนึ่งเมตรนะคุณนะ

และท้ายที่สุดนะฮะก็เอาศพจะส่งไปชนะสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดที่โรงพยาบาลสงขลานครินท
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ

ชาวบ้านเนี่ยมาดูแบบห่างนะฮะ
มาดูการขุดศพเพื่อไปชนะสูตรนะฮะ

ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชุมชนเลย

ก็เอาศพไปฝังเองเช่นนี้
ไม่บอกไม่กล่าวผู้นำรวมถึงพระท่านด้วยนะฮะ
ขณะที่นายฉลองพักดีอายุ สี่สิบสาม ปี

วัดศรีหราชศรัทธาในจังหวัดตรัง
และเป็นพี่ชายของนางถนอมผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็บอกว่าไม่เชื่อว่าน้องสาวเนี่ย
ป่วยติดเตียงแล้วก็เสียชีวิต

เพื่อนำความจริงมาพิสูจน์นะครับ

ที่โรงพยาบาลสงขลานครินฮะ
มีข้อสงสัยหลาย ๆ ประการนะครับว่า โดยโดยโดยจิตสำนึกหรือโดยทั่วๆไป

เมื่อเมื่อภรรยาเสียชีวิต
โดยปกติแล้วนะครับคนคนเป็นสามีเนี่ย

นะครับเพื่อที่จะหาวิธีการ
หรือช่วยดำเนินการให้เป็นตามขั้นตอน
อันนี้ก็คือปรากฏว่าไม่ดำเนินการ
ผ่านไปหลายวันนะครับถึงจะมาแจ้งญาติให้ทราบ นะครับ

ก็เปิดเผยกับนักข่าวบอกว่าผู้ตาย
ไม่น่าจะป่วยติดเตียงนานถึง๕๖เดือน
ตามที่สามีผู้ตายบอกเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เจ้าหน้าที่อสมก็อยู่ใกล้แถวนั้นแหละ

บอกว่ายังเห็นตัวของสามีผู้ตาย
และตัวผู้ตายนะคุณนะนั่งรถมอเตอร์ไซค์

และตัวผู้ตายซึ่งนั่งอยู่ในรถพ่วงเนี่ย
ก็ยังหันมายิ้มทักทายเธออยู่เลย
ดังนั้นที่สามีของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายป่วยติดเตียงมา ห้าถึงหก เดือน

เพราะเห็นยังออกจากบ้านได้อยู่เมื่อสามเดือนก่อนนะครับ
แล้วก็ข้อมูลที่ตัวสามีให้การ

อันนี้เจ้าหน้าที่อสมผู้หญิงเปิดเผยกับเรานะฮะ
รวมทั้งท่าทีที่มีพิรุษลุกลี้ลุกลน
แล้วก็ชาวบ้านเขาเปิดเผยอย่างคือ
สามีภรรยาคู่นี้ช่วงหลัง

คือได้ยินเสียงทะเลาะดังมาจากบ้านเนี่ย

แล้วก็ตัวฝ่ายชายเองเคยก่อเหตุ
ใช้มีดฟันทำร้ายผู้อื่นมาแล้วด้วยนะครับ

ซึ่งคนหนึ่งเป็นผู้พิการทางสายตานะ
ให้ข้อมูลว่ารุ่งเช้าก่อนฟ้าสว่าง
ในวันที่ตัวสามีผู้ตายอ้างว่า

แต่ได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากบ้านพักคนงาน
ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของสองสามีภรรยานี้

ไม่รู้ว่าผู้หญิงนั้นโดนอะไรอยู่หรือเปล่า
ได้ยินเสียงนะฮะแล้วก็ยืนยันว่า
ทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งนะครับ

ผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่วัดโคกมะขาม
ที่ตำบลแหลมสอมที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
เพื่อพบกับพระเสนอวรธรรมโมท่านเจ้าอาวาสวัด

บอกว่าเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตัวของนายมิตรสามีผู้ตายเนี่ย
ได้เดินทางมาที่วัดมาคนเดียวมาพบอัตมา
แล้วก็บอกว่าจะมาทำบุญถวายอาหาร
และบอกเล่าเรื่องราวการตายของภรรยา

และหลังจากนั้นก็เห็นดวงไฟสีเขียว
มันผุดขึ้นมาจากหลุมศพของภรรยา

ให้ไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเขาซะนะครับ
จะได้หาทางช่วยเหลือและทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย

เรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณเดี๋ยวว่ากัน
ที่ผ่านมาอัตมาก็ไม่เคยรู้จักสามีภรรยาคู่นี้นะ
และหากจะมีการขุดนำศพขึ้นมาจากหลุม
เพื่อทำพิธีชาปนกิจหรือเผาที่วัดเนี่ย
อาตมาก็ยินดีจะทำพิธีให้นะครับ

ก็ต้องสอบถามทางด้านภูมิกับการสพนเอื้องที่จังหวัดตรังนะฮะ

โดยภูมิกับก็เปิดเผยแบบนี้
บอกพนักงานสอบสวนยังไม่รับเลขคดีคุณ
เบื้องต้นทราบว่าเป็นการตายแบบธรรมชาติ
ตามที่ตัวสามีผู้ตายกล่าวอ้างนะครับ
ว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แต่ทีนี้ถ้าญาติของผู้ตายติดใจสงสัย
ตำรวจก็ต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะครับ
แล้วก็รับเป็นคดีในการที่ต้องชันสูตรต่อไป
หลังจากผลชนะสูตรออกมา
ก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ
ก่อนหน้านี้จากการพูดคุยกับตัวของนายมิตรสามีของผู้ตาย
จากคำให้การที่วกวนอยู่บ้าง
แต่ที่เมื่อวานเราไปสัมภาษณ์ตัวสามีผู้ตาย

เขาก็บอกเลยว่าภรรยาป่วยนะฮะแล้วก็ติดเตียงมาหลายเดือน
แล้วก็เป็นคนฝังศพเนี่ยนะครับทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนพยานแวดล้อม
จะเรียกมาสอบปากคำในลำดับต่อไปเพราะว่าเป็นคดีที่ถูกโยงว่ามีพิรุธ
น่าสงสัยมีข้อกังขานะฮะ